เบอร์หนึ่งของเอเชียนั่นก็คือธีรทรบุญมาทันนะครับ
เป็นการโหวตของแฟนบอลที่จัดโดย เอ เอฟ ซี ครับ ฟรีคิกของธีราทรครับ
ในเกมที่บุรีรำบุกไปเสมอกับกัมบะโอซาก้าหนึ่งต่อหนึ่งครับเมื่อวัน
ที่สิบแปดมีนาคมปีสองพันสิบห้า
ไซต์อย่างเป็นทางการของสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชีย
ก็ให้เป็นลูกฟรีคลิกที่สวยสุด
ที่เราเห็นบนหน้าจอเนี่ยนะครับได้รับการโหวตถึง หกสิบ
จากแฟนบอลทั้งหมด ห้าพันห้าร้อยยี่สิบห้า คน
ยิงยากมากนะครับเพราะเกมนั้นฝนตกแล้วก็ค่อนข้างจะลื่นด้วย
น้ำหนักเท้าทุกอย่างวางแบบสมบูรณ์แบบครับ
ส่วนผลโหวตของผู้ท้าชิงสี่คนนะครับ

สิบเปอร์เซ็นต์ และปาลินโยในเกมกับคาชิวาเรโซได้รับการโหวต แปดเปอร์เซ็นต์ ครับ
ส่วนกิจกรรมครัวมาดามครับโดยมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำ
ประธานสโมสรการท่าเรือซึ่งทำเข้ากล่องแจกคนกรุงเทพ
ในหลายพื้นที่ ซึ่งก็ทำในช่วงโควิด สิบเก้า นี่แหละครับ
เพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์นะครับ โดยเป็นการมอบวัตถุดิบ
สำหรับการทำอาหารจากตัวแทนกลุ่มเชียร์ไทย
คุณหมูและคุณยอดนะครับแกนนำฟุตบอลสิงห์เจ้าท่า
เพื่อนำข้าวสารแล้วก็วัตถุดิบที่จำเป็นไปใช้ในการทำอาหาร
ให้กับประชาชนในพื้นที่ต่างของกรุงเทพทุกวัน
ดามแป้งก็บอกนะครับว่านี่คือน้ำใจของคนในวงการฟุตบอล
ไม่ว่าจะเชียร์ทีมไหนแต่ทุกคนก็คือทีมไทยที่ไม่เคยทิ้งกัน
แล้วก็จะขยายเวลาตอนแรกจะจบนะครับในช่วงเดือนเมษายน
แต่มาดามแป้งว่าขยายไปจบสิ้นเดือนพฤษภาคมเลยครับ
แล้วก็จะมีการเพิ่มแจกอาหารถุงยางชีพด้วยครับ
ในเขตคลองเตยยานาวาบางคอแหลมนะครับ
บางขุนเทียนห้วยขวางเขตดินแดงนี่ล่าสุด

แล้วก็สัญจรไปทั่วกรุงเทพมันต่อเนื่อง
บรรเทาความเดือดร้อนให้ได้มากที่สุด

ก่อนหน้านี้ก็มีครับที่ไปร่วมนะครับ

คุณแอปทักษะออนคุณใหม่เจริญปุระนะครับ
ก็ส่งกำลังใจให้คนไทยทั้งประเทศ

ดำเนินการตามมาตรการอย่างมีระบบ
ทั้งการตรวจวัดไข้การฉีดพ่นมือ
แล้วก็ทำความสะอาดมือด้วยสเปรย์แล้วก็แอลกอฮอล์
ให้กับแม่ครัวผู้นำชุมชน
อาสาสมัครทุกคนที่มาร่วมกิจกรรม
รวมถึงการเว้นระยะห่าง หนึ่งถึงสอง เมตร

จากการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ครับ